เดี๋ยวจะพาไปอุทัยธานีที่นั่นเขาปลูกถั่วแระ
สร้างรายได้ส่งออกไปขายถึงญี่ปุ่นนู่นเลย
คือตอนแรกคิดว่าแบบถั่วแระมาจากญี่ปุ่น

ที่นี่คืออำเภอหนองฉาง และอำเภอลานศักดิ์ในจังหวัดอุทัยธานี
มีเกษตรกรหลายท่านฮะเขาปลูกถั่วเหลืองฝักสดเขาเรียกแบบนี้นะ
หรือที่รู้จักกันดีถั่วแระญี่ปุ่น
เขาปลูกในช่วงฤดูการทำนาปีฮะซึ่งใช้เวลาเพียงเจ็ดสิบวันสามารถเก็บเกี่ยวผลผลิตได้แล้ว
ส่งขายเงินสะพัดอย่างที่ผมบอกปลูกถั่วแระส่งขายไปญี่ปุ่นจริง
แล้วถามว่าเงินสะพัดสะพัดเนี่ยมันนี่มันนี่เท่าไหร่

หลายสิบล้านครับ เป็นสิบล้านเลยนะ
นี่คือคุณวัญชัยชีวระนะครับประธานกลุ่มวิสาหกิจชุมชน
แปลงใหญ่ผู้ปลูกถั่วเหลืองฝักสดท่านเล่าว่าการส่งเสริมให้เกษตรกรปลูกปลูกถั่วและญี่ปุ่นเนี่ย
ในช่วงฤดูแรงแบบนี้เพื่อเป็นการทดแทนการทำนาปรัง
ที่จะเริ่มปลูกตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนก็ปลูกในสองอำเภอนะอย่างที่บอกไป
หนองฉางและลานศักดิ์ซึ่งถั่วเหลืองฝักสดเนี่ยเป็นพืชที่ต้องการน้ำน้อย
อายุเก็บเกี่ยวสั้นนะ หกสิบถึงเจ็ดสิบ วันครับ ในขณะที่อายุการเก็บเกี่ยวเนี่ยเก็บเกี่ยวข้าวนะ
ต้องร้อยยี่สิบวันนะแต่ถั่วแระญี่ปุ่นใช้เวลาสั้นกว่า
ผลผลิตที่ได้เนี่ยไปจำหน่ายในราคาที่สูงกว่าด้วย
ประกอบกับสภาพอากาศปีนี้มันหนาวเย็นนานไงทำให้มีผลผลิตที่เยอะกว่าทุกปี
และผลตอบแทนก็สูงตามไปด้วยทำให้เกษตรกรมีรายได้นับแสนนะ
แต่อย่างที่ผมบอกรวมนะเม็ดเงินที่ทำการส่งออกขายไปเป็นล้านเลยนะครับ
หลังเก็บเกี่ยวเกษตรกรจะนำรถนะฮะไปที่จุดคัดแยก
ให้ได้มีมาตรฐานทุกเม็ดทุกฝักจริงๆแล้วก็ส่งขายไปยังประเทศญี่ปุ่น

พูดอะไรอะคะ
ไม่รู้เหมือนกันเคย ไปร้านอาหาร ญี่ปุ่นแล้วเขาก็พูดแบบนี้คุณบ่นอะไร
เขาบอกว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจชุมชนได้เป็นอย่างดีถือว่าเป็นการร่วมมือร่วมแรงร่วมใจของคนไทยทุกคน
แล้วก็ไปปลูกกันที่อุทัยธานีผมว่านะที่อื่นน่าจะมีเหมือนกัน
ลองมาบอกกันหน่อยว่าที่ไหนเป็นยังไงกันบ้าง

ญี่ปุ่นคือแดนอาทิตย์อุทัย นี่ปลูกที่อุทัยธานี
เฮ้ยเป็นญี่ปุ่นไม่ใช่สิเป็นถั่วแระญี่ปุ่นจากอุทัยที่ส่งไปยังแดน

แล้วที่คุณถามเพราะคุณเพราะคุณไม่รู้
แค่นั้นแหละคุณชนะ

ใช่แล้ว นอกจาก ถั่วแล้ว ญี่ปุ่นที่คุณจะกินถั่วเยอะๆคุณ